จากการต่อสู้ของสองโลกแห่งความต่าง
หนึ่งโลกเปี่ยมด้วยพลังอันดุเดือด

และร้ายกาจด้วยความสร้างสรรค์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด โอกาสไม่
ในเชิงของเทคนิคการร้องนี่ก็ perfect
เจ็บใจนักเพราะรักมากไป
ไม่เตรียมใจสบา
พี่ชอบก็คือจุดที่หนูสามารถจะดีไซน์
เฟรนร้องเพลงลูกกรุงเป็นลูกกรุงจริงๆ

อีกโลแข็งแกร่งด้วยเอกลักษณ์แห่งลูกเอื้อน
และอานุภาพที่รุนแรงจากท่วงทำนองที่สวยงาม
แม่ตายเป็นผีก็ยังจะรอ ไม่คลายคลาด

เมื่ออยู่ในเกมแล้วอะเราก็เป็นคู่ต่อสู้กัน

สิบผู้แข็งแกร่งที่ต้องข้ามโลกเพื่อมาดวลกัน
วันนี้ชนะน้องอายได้ถือเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าหนูจะชนะพี่แตนในโลกลูกทุ่งได้ค่ะ
นี่คือร้องข้ามรุ่น มหาศึกข้ามโลก
สวัสดีครับ ผมแมทธิวดีนครับ
เชียร์ที่คำพรค่ะ พบกันเป็นประจำแบบนี้ค่ะ
ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาหกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ
ต้องขอสวัสดีกรรมการทั้ง หก ท่านของเราครับ
เริ่มจากฝั่งสตริงครับ เจ้าพ่อแห่งคอนเสิร์ตครับป๋าเต็ดยุทธนา
สวัสดีค่ะ
ศิลปินสาย entertain ตัวจริงครับ คุณซานินิพาพร

ศิลปินโปรดิวเซอร์ชื่อดังครับพี่ชมพูฟุตตี้

จากฝั่งลูกทุ่งของเราครับโปรดิวเซอร์ชื่อดังเหมือนกันนะฮะ
สายลูกทุ่งพี่เวสป้าวงสเตอร์

เจ้าแม่เพลงแดนนะฮะพี่จิ้งหรีดขาววงเทวัน

และอาจารย์สุภาพบุรุษตัวจริงคนนี้ครับ
มีสาระในการคอมเมนต์ตลอดเวลานะฮะ
สวัสดีพี่รุ่งสุริยา สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทั้งหกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะ น่ารักทุกคนเลยครับผม และนี่คือกติการอบ
และฝั่งสตริง ห้า คน จะต้องข้ามโลกมาจับคู่ดวลกันตัวต่อตัว ด้วยระบบการแข่งขันแบบน็อกเอาท์โดยแบ่งเป็นสู้กันด้วยเพลงสตริงหนึ่งยก และเพลงลูกทุ่งอีกหนึ่งยก หากใครได้คะแนนรวมมากกว่า
เข้ารอบต่อไปทันที ซึ่งคะแนนนั้นมาจากกรรมการทั้ง หก คน และคะแนนโบนัสความต่างของปีเกิดคนร้องกับปีเกิดเพลง โดยรอบนี้จะมีเพียง ห้า คนเท่านั้น

และนี่คือกติกาของเรานั่นเองนะคะ

แชมป์รายการร้องข้ามรุ่นครับจะได้รับของรางวัลสุดพิเศษนั่นคือ
เหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ

คันนี้ไปครองติดตามในรายการร้องข้ามรุ่นกันได้เลย
ชักอยากจะดูคนแรกแล้วฮะคุณเชียร์ครับ
ต้องบอกว่าคนแรกที่ผมจัดมานี้พิเศษสุดๆเลยฮะ
พรอีกเหรอคะเนี่ย ก็ถ้าก็ ถ้าไม่มีใครที่เหนือตรงนี้แล้วก็ต้องน่าจะได้เป็นคู่กันค่ะ ผู้ชายครับผู้ชาย ผู้ชาย
ขอไปเปลี่ยนตัวแป๊บนึง อยู่นี่แหละ รอดูก่อนแล้วกันฮะว่าจะเป็นใครฮะ

ไปพบกับเขาได้เลย
สวัสดีครับผม ผมบอกแล้วครับไม่ธรรมดา

อ๋อเข้าร่วมประกวดด้วย ไม่ไม่ได้เล่นมาประกวดเลยเหรอ พี่

มาประกวดด้วย ถ้าพี่จะเป็นคนประกวดเชียร์ขอให้ของรางวัลพี่เลยดีกว่า
พี่ก้องช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ สบายดีอยู่นะช่วงนี้ก็สบายดีครับ
พักผ่อนยาวสบาย พวกเราเข้าใจดีครับ
พวกเราข้างบนนี้ก็เหมือนกันเลยครับ น่าจะหัวอกเดียวกันหมดนะครับ
ไม่มีงานเลยครับ เพราะว่าอาชีพพวกเราทุกคนก็อาศัยการรวมตัวใช่ไหม ครับ รวมตัวเพื่อจัดคอนเสิร์ตโอ้โหค่ะถูกต้องฮะ
เพลง อะกีตาร์ก็มีแล้วอะเอาขาไม้มาตั้งเลยได้ไหม อะ เอ อไหนๆไม่ได้ ร้องนานแล้วขอสักเพลง

อยากให้พี่ก้องแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้
เพราะถ้าตอบว่าไม่น่าจะได้ทำแล้วถือมาทำไม นั่นน่ะสิฮะ ใช่ครับ ครับผมไปชมโชว์นี้จากพี่ก้องสหรัฐกันเลยค่ะ
แค่อยากให้รู้ไว้ ว่าฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอ
เก็บเอาไปนอนเพ้อเพราะคิดถึงเธอคนเดียวรู้ไหม
แต่สิ่งที่ฉันคิด นั้นมันมีเหตุผลใช่งมงาย
เธอมีอะไรตั้งมากมายที่ทำให้ฉัน

เธอคงอาจแปลกใจ ว่าทำไมฉันจึงต้องรักเธอ
เธอคงอาจเคยเจอกับคำว่ารักไม่มีเหตุผล
ฉันก็เคยผ่านมา และจบด้วยช้ำและความมองมน
นั่นคือเหตุผล ที่ทำให้ฉันนั้นเลือกเธอ
แค่อยากให้รู้ไว้ ว่าฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอ
เก็บเอาไปนอนเพ้อ
เพราะคิดถึงเธอคนเดียวรู้ไหม
แต่สิ่งที่ฉันคิด นั้นมันมีเหตุผลใช้งมงาย
เธอมีอะไรตั้งมากมายที่ทำให้ฉัน นั้นรักเธอ
ขอบคุณครับ ให้แชมป์ไปเลยวันนี้ วันนี้วันนี้ผมเป็นแชมป์
ได้ครับ วันนี้ผมจะมามอบมอบรางวัลให้ ทำไมฮะ
มูลค่ากว่าหนึ่งล้านสี่แสนบาท
มามอบให้กับแชมป์ในรายการนี้ครับ

โหน่ารักมากๆเลยนะฮะ ครับ ผม ยืนยัน ว่า ได้แน่นอนได้จริงๆ
แต่ว่า รุ่นนี้มีข้อพิเศษยังไงบ้างคะพี่ก้องคะแน่นอน
ก็เป็นรถที่ผมใช้อยู่เองประจำนะครับค่ะ
แล้วก็เป็นรถที่เรียกว่าเป็นรถอเนกประสงค์
เจ็ดที่นั่งที่แบบว่าใช้งานได้ทุกรูปแบบ
และที่สำคัญที่สุดที่เลิศที่สุดที่ผมชอบที่สุดคือ
เพราะมีระบบความปลอดภัยที่เรียกว่าสูงสุด
เรียกว่าขับให้ชนยากมาก

ระบบการเตือนเมื่อออกนอกเลน
แล้วมีกล้องรอบคันมีทุกอย่างอะครับ อือหือ พี่ก้อง

ขอให้มีสมาธิมีกำลังกายกำลังใจที่จะร้องออกมาให้ดีที่สุด
พี่ก้องจัดให้ครับ ขอบพระคุณมากครับ พี่ขอบคุณ มากครับผมครับผมขอบพระคุณมาก ครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่ก้อง ค่ะขอบคุณค่ะ
ช่วงหน้าเตรียมตัวเดือดกับการต่อสู้แบบข้ามโลก
เมื่อสตริงต้องมาดวลลูกทุ่งแบบเอาเป็นเอาตาย
ได้เวลาเปิดมหาศึกข้ามโลกที่รอบนี้จะยิ่งดุเดือด
พอผู้แกร่งจากโลกลูกทุ่งต้องมาเจอกับโลกของสตริง
ด้วยกติกาแบบน็อกเอาท์ดวลสองยกใครคะแนนน้อยกว่าตกรอบกลับบ้านทันที
ซึ่งคู่แรกที่จะต้องมาเจอกันวันนี้ ตัวจี๊ดสายแซ่บจากโลกของลูกทุ่ง
หมูนิ่มกัตนันนี่คือของดีของเด็ดที่พริกที่เผ็ดยังต้องเรียกพี่
เพราะเธอคนนี้มีอาวุธพลังทำลายล้างสูงที่ไม่เหมือนใคร นั่นคือเพลงเร็ว
น้อยคนนักจะงัดศักยภาพจนทำให้กรรมการเอ่ยปากชมได้

กลมกล่อมละมุน เสียงดีร้องคม
นั่นทำให้การันตีได้เลยว่าเธอคนนี้คือเพชฌฆาตสายโหดที่หาตัวจับยาก
แต่ถึงกระนั้นคู่แข่งของเธอวันนี้ก็โหดไม่แพ้กันนั่นคือ
เปรม ปรินรัตน์นี่คือสาวน้อยที่อายุเพียง สิบสอง ปี
หนึ่งในแชมป์แห่งโลกของสตริงที่แม้จะอายุน้อย
แต่คุณภาพเสียงกลับไม่น้อยตามอายุ เพราะจากการแข่งขันที่ผ่านมา
เธอคว่ำคู่แข่งไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มาแล้วมากมาย
ด้วยเสียงที่คมและใสอีกทั้งยังถนัดทุกแนวเพลง
ดังนั้นหากใครประมาทสาวน้อยคนนี้ เตรียมตัวร่วงกลับบ้านได้เลย
ซึ่งการต่อสู้ครั้งนี้เราจะมีสิทธิ์ในการเลือกแนวเพลงที่จะร้องในยกแรก
และลำดับการร้องให้ทั้งสองคนได้เลือกเพื่อวางแผนของตัวเอง
ใครจะวางแผนยังไงไปดูกัน
มาถึงรอบนี้นะฮะได้ดูผลงานของแต่ละแต่ละท่านไหมฮะ
พี่ปูนิ่มเก่งมากๆเลยค่ะ แต่ว่ายังไงหนูก็มั่นใจค่ะว่าหนูสู้ได้แน่นอนค่ะ อือหือนี เฮ้ย่ เจนแต่นี่คือเขาเป็นตัวแม่แบบสายฟาดโป๊ะป้าโป๊ะป้าอย่างนี้เลยนะ อ่า โอเคปูนิ่มกลับบ้านกัน ค่ะพี่ปูนิ่มก็เก่งในทางของพี่ปูนิ่มแล้ว ก็หนูก็เก่งในทางของหนูด้วย ไม่กลัวไม่กลัว

ใบหนึ่งเป็นแนวเพลงนะฮะอีกใบหนึ่งเป็นให้เลือกว่าใครจะร้องก่อนหรือใครจะร้องหลังนะฮะ
ให้จับพร้อมๆกันเลยไหมฮะ พร้อมกันเลยนะอะ จับพร้อมกันเลยแล้ว กันอะ
ถ้าพร้อมแล้วก็หยิบ อะเขาบอกให้จับพร้อมกันนี่ เรานี่นะ เรา ก็เป็นเรา เหรออายิบ เอาละจับไว้ งี้นะ ถ้า พร้อมแล้วหยิบเลย เอา อย่างนี้ ตามนั้นนะฮะ

จับได้ลำดับการร้อง ถ้าจับได้แนวเพลงก็จะได้เลือก
แนวเพลงว่าจะร้องแนวไหนก่อนเลย กำหนดไป ใครจะได้ ให้กำหนดเองเลย โอเค มา
เลือกอะไรครับเตรียม ตัวให้ดีครับเชิญเปิดพร้อมกันเลยนะ ค่ะ
ปูนิ่มได้เป็นแนวเพลงนะคะส่วนน้องเฟรนได้
ลำดับการร้อง พอเปิดมานะคะได้ตามที่ใจหวังเลยค่ะ ก็คือการเลือก

ค่ะ หนูมักจะแบบร้องคนแรกตลอดค่ะ แล้วก็แบบกดดันมากๆเลย
ก็เลยแบบอะอยากมีสิทธิ์ในการเลือกลำดับบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ฉะนั้นแล้วเรา

จะเลือกร้องแนวลูกทุ่งก่อนหรือว่าแนวสตริงก่อนครับ

ใช่ค่ะก็อยากร้องก่อนให้มันจบไปก่อนเลยไม่ต้องมากังวลเนี่ย
เดี๋ยวเราจะรอดูที่เธอบอกว่าไม่ถนัด
เท่ากับว่าเป็นโจทย์ของแนวสตริงก่อน

อืม อ่าร้องลำดับที่สองค่ะ

สองค่ะเขาบอกว่าปูนิ่มจะร้องเป็นคนแรกในยกแรกค่ะ
เชิญคุณเฟรนนะฮะไปนั่งประจำที่ก่อนเลยนะครับ

เพราะว่าปกติแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ร้องเพลงสตริง
แล้วก็ในการทำงานของเราก็ไม่ได้ใช้ Paystring เลย

เราต้องหาเพลงที่มันแบบมีอะไร
ปูนิ่ม สตริง คุณเอาเพลงอะไรมา
รักต้องเปิดแน่นอกของ ที ทู วัน
งานนี้ปูนิ่มยังคงงัดจุดแข็งอย่างอาวุธเพลงเร็วลงสู้
เกมนี้นะคะ ในเกมนี้บอกเลยว่าไม่มีคำว่าพี่คำว่าน้องค่ะ
เมื่ออยู่ในเกมแล้วอะเราก็เป็นคู่ต่อสู้กัน
พี่บอกเลยว่าพี่อะฟันเละแน่นอนค่ะ
สิทธิผู้ชายสมัยเนี้ยอยู่ไหนก็ไม่ทราบ
ไม่ว่าเรื่องจะเปิดจะปิดนะเสร็จผู้หญิงเขารักค่ะ
ผู้ชายลองเปิดบังเสได้โดนพร่ำพร่ำพร่ำพร่ำ

Girl คือเธอขยับฉันก็ค่ะหยุด

ก็ใจที่ยังไม่เปิดโอ้โอ้โอ้

ฉันเองก็เปิดละแล้วเธอจะ
ดไหมแล้วเธอจะเปิดไหมแล้วเธอจะเปิดไหม
มันแน่นอก ก็ยกออก
ให้แบกเอาไว้นานไปเดี๋ยวใจถลอก
มันแน่นอก ต้องยกออก
เรื่องใหญ่อย่างเงี้ยฟังยังไงก็ยิ่งกระชอ

ขออาจจะไปที่ฝั่งลูกทุ่งก่อนแล้วกันเพราะว่าเป็นโลกที่คุณได้มาจากตรงนั้นนะคะ

ไม่เฉพาะแน่นอกเท่านั้นครับ

ต้องยอมรับในเรื่องการร้องเนื้อมันเยอะมากนะ
แล้วสัดส่วนเวลาจะเข้าแต่ละท่อนมันยากมากนะครับ
ปูนิ่มเอาอยู่ แต่มันมีอาการแบบว่าเอาอยู่
เรื่องของจริตในน้ำเสียงมันสามารถใส่ได้มากกว่านี้
ขอบคุณค่ะมาคุณฟังฝั่งบ้านเขาบ้างนะ เอาเนี่ยฮะแน่น
นอนครับ เต้นคะตัวโยกเลยค่ะเป็นไงคะ
ก่อนอื่นต้องชื่นชมเรื่องการเลือกเพลง
มันก็เท่ากับว่าเราได้ทำในสิ่งที่เราถนัดนะฮะ
โดยรวมแล้วก็สมคำร่ำลือฮะ

ไม่ธรรมดาครับคุณจานิครับน้องเป็นยัง ไงบ้างครับวันนี้ร้องได้ดี ค่ะ

หมายถึงว่าลูกที่ใส่ในกลางเพลงใช่ไหม?

มันไม่ใช่ลูกที่เขาใส่ร้องเดียวนะ

คือพอฉลาดเลือกเพลงแล้วก็ใช้เวทีเป็น
ซันนี่เห็นคือแรปเนี้ยที่ร้องเนี่ยมันมีความเหน่อ
แต่เนี่ยเขาเปลี่ยนด้วยตัวเขาเองด้วยความเป็นเอกลักษณ์ของความเป็นลูกทุ่งของเขาอะค่ะ
แล้วพอมาใส่อยู่ในแรปอะแล้วมันเป็นอะไรที่มันแปลกหู
มันแปลกใหม่แล้วเรารู้สึกว่าเออผู้หญิงคนนี้ทำได้
ที่สำคัญคือมันยิ่งทำให้เราเห็นความสามารถเขาว่า
เขาทำทำได้หลากหลายอะค่ะ ค่ะ
แต่ของน้องจะร้องเป๊ะและข่มบางครั้งเร็วกว่าจังหวะนิดนึง
ทำให้อารมณ์บางส่วนของเพลงนี้มันเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปแต่ว่าแล้วแต่ใครจะคิดว่าดีหรือไม่ดี
วันนี้เราจะมาลุ้นคะแนนจากกรรมการทั้ง หก ท่านเลยครับผม มีอยู่ในมือคนละค่ะ
คะแนนครับถ้าพร้อมแล้วเชิญลงคะแนนเลย ฟังจากคำติชมของกรรมการถือว่ามาดีทีเดียว
ถึงกับออกอาการ กลัวค่ะ ยอมรับว่ากลัวเลย
ตั้งแต่แบบกรรมการชมแล้ว แต่คะแนนจะเป็นยังไง
ต้องมาดูกัน ขออนุญาตเปิดพร้อมกันทีเดียวเลยนะคะ
กรรมการสายลูกทุ่งนะคะคะแนนที่ปูนิ่มได้ไปนั้นคือ
เจ็ด สิบหก สิบเจ็ดคะแนนครับรวมแล้วทั้งหมดได้ไปห้าสิบคะแนน
คือจะบอกว่าตอนนี้ ลุ้นกว่าดูคะแนนของโลกลูกทุ่งคืออะไรรู้ไหม
สายสตริงครับถ้าพร้อมแล้วค่ะ
เชิญทั้งสามท่านนะครับ บอกมาว่า
คะแนนที่คุณให้ปูนิ่มคือ
สิบสี่ สิบห้า สิบแปด
คะแนนครับ รวมแล้วเป็น สี่สิบเจ็ด
คะแนน ซึ่งนะคะปูนิ่มมีคะแนนพิเศษอยู่แล้วสองคะแนน

ร้องอีกหนึ่งเพลงนะฮะซึ่งเป็นแนวเพลงที่เธอถนัด
เพลงที่เราเตรียมมานะคะก็ไม่ค่อยหวั่น
เท่าไหร่ค่ะไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เพราะว่าเพลงหนูก็สู้ได้ค่ะ
ที่เป็นแนวเพลงที่คุณถนัดนะฮะสายสตริงครับจะมาเป็นเพลงแบบไหนฮะ
แบบเต้นๆเหมือน พี่ปูนิ่มไหมหรือ ว่าเป็นแนวนิ่งๆเออหรือ
เป็นแบบแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง เลย ค่ะ โอ้ย สิ้น เชิง เลยอะ
เอางานฉีกเลยเป็นเพลงไหนเลยดีกว่า

เพลงช้างเพลงนี้ออกมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ครับ หนึ่งคะแนนน้องเฟรนเองมีคะแนนพิเศษหนึ่ง คะแนน
ได้เวลาลงสนามกับแนวเพลงทางถนัดเรนก็จัดอาวุธหนักอย่างเคว้งคว้าง
ลงถล่มปูนิ่มยังไม่ปราณี เหตุผลที่เลือกเพลงนี้มานะคะ
เพราะว่าหนูรู้สึกว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่ท้าทายสำหรับหนูมากเลยค่ะ
หนูก็อยากจะลองท้าทายตัวเองดูค่ะ แล้วก็เพลงนี้มันเป็นเพลงที่มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองด้วยค่ะ
เพลงนี้จะทำคะแนนพังฝันคู่แข่งปูนิ่มในยกแรกได้หรือไม่

ได้ แต่มองเธอจนเดินลับสายตา มัน เหมือนว่าจะขาดใจ
เคว้งคว้างเหมือนหลงทางกลางป่า ยืนมองฟ้า ไร้ดาว
ความเดียวดายฉันปวดร้าวเหมือนถึงคราวสิ้นใจ

ทีก็นิ่งจริงๆนะคะต้องดูว่าคณะกรรมการจะ
ว่ายังไงบ้างนะเฟรนนะ โอเค เดี๋ยวไปที่ฝั่งลูกทุ่ง ค่ะ
กันก่อนเลยนะคะ ขอเป็นตัวแทนแล้วกันพี่จิ้งหรีดคะ ครับ ค่ะไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอายุสิบสอง
นั่นเองอะร้องได้ขนาดนี้การเลือกเพลงกับเสียงเขา
มาด้วยกันเลย พี่ชอบหลังโซโล่มากๆมันเหมือนอารมณ์เพลงมันมาสิ่งที่ ค่ะ

เรื่อยๆ ขอบคุณค่ะ ค่ะจิ้งหรีดครับผม

รมณ์เนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นแต่

ไม่รู้พศเขียนอะไรอยู่ขัดจังหวะพศมาก

ด้วยความที่เพลงมันเรื่อยๆแหละ ค่ะ
ตอนนี้มันยังเคว้งคว้างเท่ากันอยู่

ให้พี่รู้สึกหนาวขึ้นอีกนิดไหม อืม

เราไม่สามารถเอาประสบการณ์ทั้งหมดในชีวิตเรา

ถ้าคนที่เขาจะต้อง ร้องเพลงเนี้ย

รู้สึกอะไรมันคล้ายๆกับการเล่นละครนะคะ

สามารถทำอารมณ์ขึ้นไปได้

ด้วยค่ะอันนี้ฝึกเพิ่มก็ดีค่ะ
เสริมซานิแล้วกันฮะคือคนเราไม่จำเป็นต้องผ่านประสบการณ์นั้น

มิฉะนั้นน้าแอดคาราบาวก็คงร้องเพลงพระเจ้าตาก
ไม่ได้นะครับ ดังนั้นขอให้สบา
แต่มันมันเป็นเรื่องการตีความนะฮะอย่างแรกที่ชื่นชมมากๆเลยนะครับคือ
การบริหารลมหายใจ เพราะเพลงนี้มันมีช่วงที่ต้องร้องต่อเนื่องกัน
พังเลยเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอันนี้ทำได้ดีมาก
โดยเฉพาะท่อนเคว้งคว้างเหมือนหลงทางกลางป่ายืนมองฟ้าไร้ดาวเนี่ยแบบโอ้โหยืดอยู่

มันหายไป ขอบคุณมากค่ะคณะกรรมการคะ คือใน ส่วนที่ดีก็มีอยู่เยอะ แต่มีข้อหนึ่งที่ฟังแล้วก็แอบต้องลุ้นแทนคือ ครับ ผมเยอะมาก
หมัดที่จะน็อกเอาท์เขามันคือชื่อรอบนี้เลยนะลูก อ่า
มาดูกันว่าคะแนนมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะเฟรน ต้องลองดูครับ
ในยกที่หนึ่งนี้นะฮะน้องปูนิ่มนะฮะทำไปแล้วเก้าสิบเก้าคะแนนครับ
กับเพลงแนวสตริงครับ ส่วนน้องเฟรนจะได้เท่าไหร่ครับ
เชิญกรรมการลงคะแนน เมื่อนี่คือแนวทางถนัดของเพรน
แต่จากคำติชมผลงานกลับดูไม่ขาดจากปูนิ่มเท่าไหร่นัก
หากไม่สามารถทำคะแนนทิ้งห่างในยกแรกที่เป็นเพลงสตริงทางถนัดได้แล้วก็
ยกหน้าที่เป็นเพลงลูกทุ่งลำบากแน่นอน เธอจะได้คะแนนเท่าไหร่มาดูกัน
สิบหก คะแนน สิบหก คะแนน และ สิบหก คะแนน รวมกันตอนนี้คือ สี่สิบแปด คะแนนค่ะ
ว้าว โอเค ถือว่าทำได้ดีนะครับแต่ยังมีอีกสามท่านครับเชิญสายสตริงครับ ว้าว
เอิร์ธครับ สิบห้า สิบเจ็ดและสิบแปดคะแนนครับ
รวมแล้วเป็น ห้าสิบ คะแนน บวกคะแนนโบนัสเป็น เก้าสิบเก้า คะแนนเท่ากันเลย
เดี๋ยวนะคุณนี้คุณบอกว่าคุณไม่ขนลุกใช่ไหม
ยังไงงงเหมือนกัน ไม่ได้นัดหมายแต่อย่างใด อยากดูแล้ว ไปเฟรนไปประจำที่ก่อน ค่ะ เชิญครับ เชิญปูนิ่มครับ ยกสองได้

กลับสู่ร้องข้ามรุ่นในการแข่งขันที่ฉีกทุกกฎเกณฑ์
ดวนกันข้ามสายพันธุ์ทั้งลูกทุ่งและสตริง
ซึ่งตอนนี้หลังจากผ่านยกแรกที่ดวนสตริง
ผลปรากฏว่าเฟรนแชมป์จากสายสตริง
แทนที่จะได้เปรียบในแนวถนัดของตัวเอง
กลับเจอสถานการณ์วิกฤตโดนคู่แข่งอย่างปูนิ่ม
เดินเกมบุกตีคะแนนมาเสมอไปซิอย่างนั้น
คิดว่าหนูประเมินพี่ปูนิ่มต่ำไปหน่อยค่ะ
เพราะว่าพี่ปูนิ่มเขาก็มีไม้เด็ด
พี่เนี่ยจะไม่ยอมน้องเด็ดขาด
ก็ต้องมาดูกันล่ะครับว่าในยกที่สอง
ที่เป็นการดวนเพลงลูกทุ่งในทางถนัดของปูนิ่ม
เธอจะสามารถปิดเกมเฟรนแบบขาดลอยได้หรือไม่

วันนี้เอาเพลงของพี่ลำไยไหทองคำมาร้องค่ะ
เพลงที่ออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
คุณจะมีคะแนนพิเศษอยู่ในมือสองคะแนนว้า

งัดอาวุธท้าถนัดสุดโหดมาอย่างต่อเนื่อง
เรียกว่ากะกำราบเฟรนแบบไม่ต้องฝืนจริงๆ
เธอจะทำได้ดีแค่ไหน มาดูกัน
จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อย

ตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำจนเหงื่อไหลใครยอ
ว่าไปแล้วกะตั้งโดนกะตั้งนาน

ที่แต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้ส่วนกันไป
ออกไปนั่งมากระดกคือตอนเป็นเด็กน้อย
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง

เด้อเด้งดังเด้อเด้งเด้อเด้อเด้งเด้อเด้อเด้งเด้อเด้งเด้อเด้งดัง
เดอเด้งเดอเดอเด้งเดอเดอเด้งเดอเด้งเดอเด้งดา
อายอยู่เทิงน้องอยู่ตาราง
เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง
ไอเด้งเด้อน้องเด้งเด้อเฮาเด้งดัง

ยามลมมันพังเอ้ามันพัง
มันทังทังทังทังทังทังทังทังทัง
ตอนเฮาเด้อเดียงดาย
ก็ยังม่วนอยู่คือเก่าคือตอนเฮาเป็นเด็กน้อย
ที่ได้กลับมาสำหอยบรรยากาศของความฮัก
บ่มีแนวสิมาเฮ็ดให้ฮักเฮาเสียหลัก
คันว่าเฮาฮู้จักฮักกันคือมือเก่า
น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง
เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดัง
เด้อเด้งเด้อเอ้าเด้อเด้งเด้อเด้อเด้งเด้อเด้งเด้อเด้งดา
อายุทั้งน้องอยู่ตาราง เปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันลุกเปลี่ยนกันนั่ง
ไอเด้งเด้อน้องเด้งเด้อเฮาเดียงดัง มันก็เสียวทุกครั้ง
ยามลมมันทัง มันทัง มันทังทังทังทังทังทังทังทังทัง
เด้อเด้งดังเด้อเด้งเด้อเอ้าเด้อเด้งเด้อเด้อเด้งเด้อเด้งเด้อเด้งดัง

ดิน

แชมป์นะคะบันเดลหญิงแห่งประเทศไทย

โยนมาไม่ให้เกียรติกันเลยอะค่ะ

เป็นยังไงบ้างกับปูนิ่มในเพลงนี้

สมัยเนี้ยลูกทุ่งอินดี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดังมาก
แล้วก็ขนาดเราที่เป็นเป็นนักร้อง
ตริงเรายังต้องหยิบเพลงเหล่านี้ไปร้องเลย ค่ะมัน โอ้ใช่ ใช่

แล้วก็ภาษาหรืออะไรเขามีเสน่ห์ไปหมด

อาจจะเป็นเพราะว่าตอนที่เขาเปิดเพลงแรกมา
เขาได้วอร์ม เต็มที่แล้วอ๋ อ

แต่เรื่องของการร้องการอะไรเนี่ยมันผ่อนคลายมากขึ้น

งแต่จริงๆในการประกวดเนี่ยเพลงเร็วจนเพลงที่ให้คะแน
ยากกว่าเพลงช้าและให้น้อยกว่าแต่จริงๆเป็นคนที่ร้องเพลงเร็วได้น่าทึ่งมากตั้งแต่
กับผลงานที่ออกไปค่ะ
กรรมการให้คะแนนเธอไปเท่าไหร่ครับ เริ่มจากสายสตริงครับผม สามท่านพร้อมกัน
อย่าลืมนะว่าตอนนี้หนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนเต็มในยกนี้

เพราะว่ายกแรกในโจทย์เพลงสตริงนั้น

สำหรับกรรมการสายลูกทุ่งครับ
คะแนนที่คุณให้ปูนิ่มคือ

ทำให้คุณมีคะแนน สองร้อยสอง คะแนน

มันก็ยังมีมีหวั่นแหละว่าสอง

เพื่อที่แบบเหมือนสองร้อยสองคะแนนมันยังไม่ปลอดภัยดี

ให้คะแนนของน้องน้อยกว่าเรา

เพลงอีก้อเข้ากรุงค่ะ อีก้อเข้ากรุงนะครับเพลงนี้มีคะแนนพิเศษสองคะแนน

กับแนวเพลงลูกทุ่งที่เธอไม่ถนัด

เธอจะทำมันออกมาได้ดีพอที่จะเรียกคะแนนจากกรรมการหรือไม่
ได้เวลาชี้ชะตากับเพลงสุดท้ายในยกที่สองการดวลกันด้วยเพลงลูกทุ่ง
ตอนนี้ถึงเวลาเฟรนส์แชมป์จากโลกสตริงต้องลงสนามมาดูกัน
เธอจะทำคะแนนเพื่อพลิกเกมคว้าแชมป์จากปูนิ่ม

ขอถามป๋าเต็ดนะครับว่าน้องเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ด้วยความที่มันเป็นเพลงลูกทุ่งนะฮะเดี๋ยวในแง่รายละเอียดเทคนิคเนี่ยเดี๋ยว
ผมจะรอฟังจากคณะกรรมการฝั่งลูกทุ่ง
แต่ว่าสิ่งแรกความรู้สึกแรกที่ได้ยินเลยตั้งแต่คำว่า
โคศกคะเนี่ย ก็ตายเรียบร้อยแล้วครับผม
พอมาเจอไอ้ท่อนคุณอาขาเข้าไปอีกนี่คือผมฟื้นออกจากหลุมมาแล้วลงไปตายอีกที
คือจะไม่ไว้ชีวิตกันเลยหรือไรนะฮะ
ก็ต้องบอกว่าน้องเก็บรายละเอียดทุกเม็ดเลย
ถนัดลูกกรุงหรือสตริงหรือลูกทุ่ง
ถ้าได้เข้ารอบต่อไปแล้วร้องเพลงจีนอีกนี้จะลงไปกราบแล้วนะฮะ
เชื่อว่าอาจจะทำได้นะ ฮะ อาจจะ ทำได้
นี่คือคอมเมนต์จากสายสตริงนะครับ มา ฟังจากลูกทุ่งกันบ้าง ครับ สตริงค่ะ มา

จะได้หรือไม่ครับเชิญคณะกรรมการของเราทั้งหกท่าน

เกมนี้กรรมการถึงกับคิดหนัก
เพราะต่างฝ่ายต่างร้องในแนวที่ไม่ถนัดได้ดีเกินคาด
ใครกันแน่ที่จะได้กำชัยชนะผ่านเข้ารอบเป็น ห้า คนสุดท้าย

เรามาดูคะแนน

คะแนนที่คุณให้น้องเฟรนในรอบนี้คือ
เปิดครับ สิบแปด ยี่สิบ

เป็นห้าสิบเจ็ดคะแนน

ไม่รู้จะหักอะไรเพราะถ้าให้หนูไปร้องกัน

ถือว่าได้คะแนนสูงพอสมควรเลยนะคะ
และคะแนนของคณะกรรมการฝั่งลูกทุ่งก็พร้อมอยู่แล้ว
คะแนนที่พวกคุณให้กับน้องเฟรนคือ
คะแนนนี้จะเป็นตัวตัดสิน
หากเพลงทำคะแนนได้ไม่ถึง สี่สิบสี่ คะแนน
นั่นเท่ากับสาวน้อยคนนี้จะต้องตกรอบ
ทิ้งชัยชนะไว้ให้ปูนิ่มทันที
กับคะแนนของกรรมการผู้เชี่ยวชาญทางด้านเพลงลูกทุ่ง
จะพอให้เธอได้ชัยชนะครั้งนี้หรือไม่
และ สิบแปด คะแนน รวมเป็น ห้าสิบสาม คะแนน และรวม สอง ยกนะคะ เท่ากับว่าน้องเฟรนเอง
ได้คะแนนไปถึง สองร้อยสิบเอ็ด คะแนนด้วยกันค่ะ
และแล้วเฟรนก็พลิกล็อกข้ามโลก
เข้าสู่รอบห้าคนสุดท้ายได้สำเร็จเป็นคนแรก

กับศึกที่จะยิ่งทวีคูณความเดือด
บนการต่อสู้ที่ใครก็คาดไม่ถึง
ก็มาคิดว่าสตริงมันต้องยาก

เพราะว่าลูกทุ่งผมก็ร้องได้เหมือนกัน กับร้องข้ามรุ่นทุกวันเสาร์อาทิตย์หกโมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่อง